มันจะดีแค่ไหนถ้าตื่นเช้ามานั่งจิบกาแฟท่ามกลางทะเลหมอกแบบร้อยแปดสิบองศา

เราอยู่กับคุณผู้ชมยาวครับถึงปีหน้านะครับ
ไม่ได้หยุดไปไหนแต่ว่าพาคุณผู้ชมไปเผื่อมีโอกาสได้ไป
จิบกาแฟกับทะเลหมอกแบบนี้ฟินมากไปดูภาพเลยครับนี่
นี่คือตอนเย็นก็คือเป็นวิวของพระอาทิตย์ตกดิน
ตอนเช้าก็คือทะเลหมอกสวยแบบนี้
วันหยุดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ
ถ้าคุณผู้ชมยังไม่มีที่ไปไปได้
อันนี้คือจังหวัดเลยไปกับครอบครัวก็ได้
ไปกับคนรักก็ได้ไปเป็นหมู่คณะก็ได้

โดยเฉพาะยอดภูนะสัมผัสอากาศเย็นสบาย
ตำบลลาดข้างอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
นักท่องเที่ยวไปได้ทั้งวันครับนะฮะไปกางเต็นต์นอนก็ได้
มันมีที่พักของชาวบ้านที่เขาเปิดเป็นลานให้กลางเต็นต์เอาไว้
เนินเขาก็มีตรงจุดนี้นะ

ถ้าตอนเช้านั่งจิบกาแฟนะมันจะมีทะเลหมอกขึ้นมาเลย

นี่ดูด้วยตาเปล่าแบบนี้ก็รู้แล้วว่าอากาศดีเนาะ
ใครถ่ายภาพนี้ถ่ายแบบโอ้ได้อารมณ์มาก
นักข่าวของเราประจำจังหวัดนี่นะฮะถ่ายมา
แล้วอุณหภูมิตอนนี้นะตอนนี้นะสิบแปดองศา
ตอนเย็นก็ภาพเมื่อกี้เลยพระอาทิตย์ตกดินโอ้ยท่ามกลางขุนเขานะ
แล้วกาแฟหอมนะโอ้โหมันมันฟินมากนะฮะ
แสงของพระอาทิตย์ตกทอดส่องประกายมา
คุณไปถ่ายรูปไปอะไรผมว่าแค่นี้มันก็ฟินแล้วชีวิตอะ
ขอฝันไฟในฝันอันเหลือเชื่อจะได้ไปไหมหนอ
ใครมีโอกาสได้ไปก็ลองไป
แหล่งท่องเที่ยวที่คุณอยู่นั้นมันน่าท่องเที่ยวขนาดไหนเออนะฮะ

แล้วทุกคนก็ยิ้มอะเห็นไหมคะ